ดูที่เรื่องของข่าวแรกวันนี้กับเรื่องของคดีของครูจอมทรัพย์กันหน่อยครับ
เตรียมสรุปสำนวนคดี ยี่สิบ ธันวาคมนี้แล้วนะครับ
ขณะที่ทางด้านของรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เตรียมออกหมายนะครับ
เป็นหมายเรียกหลานสาวของครูจอมทรัพย์รวมทั้งทนายความของครูอ๋องเข้าให้ข้อมูล
หลังจากที่หลักฐานต่างนั้นเชื่อมโยงไปถึงว่ามีการปั้นพยานเท็จนะครับ
ผลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องอีกสองคนครับในคดีที่นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรขับรถชน คนเสียชีวิตก็คือนางสาววาสนาเพชรทองครับซึ่งเป็น
ได้รับเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทนะฮะจากการที่ไปเปิดรับบริจาค ของนายณัชพลสุพัฒนะ
หรือว่ามาพิษบูรนั่นเองครับเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือทางคดีนะครับของนางจอมทรัพย์
โดยตำรวจนั้นมีหลักฐานว่านางสาววาสนานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการปั้นพยานเท็จ
ในคดีของครูจอมทรัพย์ด้วยครับ
อีกหนึ่งคนตำรวจก็ออกหมายเรียกเป็นการเรียกนายธนัทสุขตลอดปี
นายความของนายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋องให้ไปพบ
เพื่อให้ข้อมูลกับตำรวจในวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสี่ ธันวาคมนี้
รักษาราชการแทนรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังส่งป้ายทะเบียนรถนะครับเป็นทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
ของรถยนต์คันที่เกิดเหตุให้กับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจพิสูจน์เพื่อยืนยันได้ว่าเป็นแผ่นป้ายทะเบียนเดิม
ของรถยนต์คันเกิดเหตุจริงหรือไม่
เพราะเบื้องต้นนั้นป้ายทะเบียนแผ่นนี้ไม่พบร่องรอยการเฉียวชนครับ
และกรมการขนส่งทางบกก็ยืนยันนะครับว่าเป็นป้ายทะเบียนของกรมการขนส่งทางบกจริง
ต้องการทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสีป้ายทะเบียนใหม่
หรือเป็นการยื่นขอป้ายทะเบียนใหม่หรือเปล่า
นะครับพร้อมกันนี้ยังให้พนักงานสอบสวนยึดรถยนต์คันที่เกิดเหตุไว้ก่อน
เพราะที่ผ่านมาพบว่ามีพยานบุคคลพยายามที่จะติดต่อเข้าไปขอซื้อรถยนต์คันนี้ไปครับ
ซึ่งจะมีการให้พยายามทำลายหลักฐานด้วยนะครับ
สำหรับในสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ดำเนินการเสร็จแล้ว
ตอนนี้ร้อยละเก้าสิบและเชื่อว่าเดือนมกราคมปีหน้าครับ
จะสามารถสรุปสำนวนคดีแล้วก็ส่งฟ้องได้
โดยคดีนี้ก็มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด สิบเอ็ด คน
โดยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีไปแล้วเก้าคนครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธกุจิรพันธ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบวนลำพู
หนึ่งในหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเปิดเผยนะครับว่า
ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงยุติธรรม

โดยภาพรวมคำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
และสอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ที่ได้มีการสืบสวนแล้วก็สอบปากคำพยานผู้เกี่ยวข้องไปก่อนหน้านี้
พร้อมยืนยันได้ว่าการสอบปากคำเป็นการเชิญมาสอบฐานะพยาน
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่คนใด
เพราะต้องนำสำนวนการสอบปากคำเข้าที่ประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนก่อนครับ
จึงจะร่วมกันพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีการตั้งข้อกล่าวหาหรือไม่
ส่วนกรณีของพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
จะถูกเชิญมาให้ปากคำด้วยหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะพนักงานสอบสวน
และคาดว่าจะสรุปสำนวนแล้วเสร็จนะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ เดี๋ยวเราสอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทางด้านของพลตำรวจเอกวิ
นั้นว่าผลสอบสวนที่ได้มามีประโยชน์
หรือว่ามีข้อมูลอะไรสอดคล้องกับทางตำรวจยังไงบ้าง
แต่ก็ทราบว่าในการสอบสวนประคำก็ได้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็สอดคล้องต้องกันในข้อที่จริงเกิดขึ้น
ที่ฝ่ายผู้ต้องหาได้ให้ปากคำไว้ครับ

ทีนี้มีข้อมูลว่าผลสอบเนี่ยมีการระบุถึงเรื่องของนายสับวาปีกับครูอ๋องที่
สารภาพด้วยว่าเป็นขบวนการรับผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางกระทรวงยุติธรรมพิจารณายังไงถึงทำให้เกิดการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาตรงนี้

ครับตรงนี้เนี่ยผมเรียนข้อที่จริงว่าก็คือข้อที่จริงเนี่ย
ทางเจ้าที่ดีเอสไอที่คุ้มครองดูแล นางจอมทรัพย์นายสับปะปีแล้วก็นายอ๋องอยู่เนี่ย
ก็ทราบแล้วว่านายอ๋องเนี่ยรับสารภาพในระหว่างที่ถูกอ่า
ในระหว่างที่คุ้มครองพยานอยู่ที่แถวน้องคายนะครับก่อนจะไปขึ้นเครื่องบิน
อันนี้ ข้อเท็จจริงปรากฏเป็นข้อเท็จจริงนี้แล้วนะครับ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ไปเข้าเครื่องจับเท็จอีกนะครับ
แล้วก็เครื่องจับเท็จก็ผลออกมาว่านายอ๋องและนายสับวาปีนั้น

จากนั้นนายอ๋องกับนายสับวาปีก็เลยรับสารภาพทั้งหมด
ครับท่านครับหลักฐานชิ้นสำคัญตรงไหนถึงทำให้มีการเรียกทางด้านของหลานสาวของครูจอมทรัพย์รวม
ทนายความของครูอ๋องเข้าไปแล้วก็บอกว่าหลักฐานนั้นเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปั้นพยานเท็จตรงนี้จุดไหนถึงเป็นจุดสำคัญฮะ
ในจุดที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องนี้จริงๆเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับว่า ใน ในกระบวนมีกระบวนการปั้นพยานเท็จขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคือนางจอมทรัพย์เนี่ยเราทราบตั้งแต่ทีแรกแล้วละครับเพราะว่าพยานหลักฐานในสำนวนเราที่มาพูดกันทุกวันนี้เป็นเรื่องที่มีอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้ว ครับ
แล้วก็ข้อเท็จจริงที่มีการพยายามปั้น แพะตัวที่หนึ่งก็คือนายเสิร์ชแพะตัวที่สองก็คือนายศัพท์เนี่ยนะครับ ก็มีกระบวนการมีพยานหลักฐานปรากฏชัดเจนที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักซึ่งมันเห็นชัดแล้วว่ามีกระบวนการ สร้างแพะขึ้นมาใครับ นส่วนนี้ทางตำรวจแต่ขณะนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจ

การและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าในเสิร์ชเนี่ยก็ได้มาให้ปากคำในฐานะพยาน ในการที่จะ ขยายผลคดีของการปั้นแพะขึ้นมาช่วยนางจอมทรัพย์ในครั้งนี้ครับ แล้วก็ในสับวาปีเองก็ได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับก็คือว่าเรื่องจริงเปค่ะ ค่ะ็นยังไงนายสับก็เล่าเรื่องอย่างนั้นโดยละเอียดตั้งแต่ต้นยันจบตรงนี้ครับก็ค่ะ
เป็นจุดที่ทำให้คดีนี้เปิดขึ้นมาอย่างที่เราทราบกันทุกวันนี้นะครับ ครับ จากที่ท่านเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่บอกว่าได้มีการนำทั้งครูอ๋องแล้วก็นายศัพท์ไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วก็รู้ว่าเป็นพยานเท็จรู้ว่าโกหกอันนั้นเป็นกระบวนการของทางฝ่ายยุติธรรมถูกไหมคะแล้วระยะเวลาจนถึงตอนที่ศาลตัดสินเนี่ย มีสาเหตุจากการสอบปากคำวันนี้เนี่ยพอจะทราบสาเหตุไหมคะว่า ครับ

ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องว่าจะมีความผิดด้วยหรือไม่นั้นก็คงจะมีการประชุมกันนะครับว่านอกเหนือจากบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยมีเจ้าที่ของรัฐจะร่วมกระทำผิดในครั้งนี้ด้วยหรือไม่นั้นก็ เป็นเรื่องที่จะต้องสรุปกันหลังจากที่สอบปากคำเจ้าที่ของรัฐเสร็จตอนนี้ยัง เหลืออีกไม่น้อยกว่าสองค่ะ อ๋อปากนะครับที่เจ้าที่ของรัฐที่จะต้องมีการสอบปากคำครับ ค่ะอ๋อเดี๋ยวจะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐว่าเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะ
ค่ะตำรวจเขาก็ยืนยันหนักแน่นเหมือนที่เขาเคยออกมาพูดตั้งแต่แรกสุดที่มีการรื้อฟื้นคดีว่าเขาทำทุกอย่างเนี่ยรัดกุมแล้วแล้วก็ถูกต้องตามกระบวนการตามขั้นตอนแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอดูล่ะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่ทางหน่วยงานรัฐแล้วล่ะว่าตกลงมีส่วนรู้เห็นจริงหรือเปล่า ช่วยเหลือหรือเปล่า
เพราะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเฉพาะเลยกับคดีนี้ด้วย